เขาได้เผยแพร่คลิปวีดีโอคลิปหนึ่งนะครับ และเป็นคลิปของการทำร้ายร่างกายนะฮะ
เป็นการทำร้ายร่างกายหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยนะ ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า
คนที่ถูกทำร้ายคือคนที่โกงเงินค่าแชร์ไปสี่แสนบาทอืม
เป็นพริตตี้สาวนะฮะเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นอกจากคลิปแล้วเนี่ยนะนอกจากภาพนิ่งต่าง
ที่ชื่อ จิราวัลสุกเกษม ยังระบุข้อความเอาไว้บอกว่าติดหนี้สี่แสน
ทำให้ ตามตัวนะยังไงก็ไม่เจอเนี่ย
หนีสุดชีวิตทำลายปลอมมาด่าข่มขู่ทุกวันอีก
อะไรแบบนี้นะครับบอกว่ามีแฟนรวย
แล้วทำไมถึงไม่ยอมใช้หนี้เนี่ยมาท้าให้ตามตัวนะครับ
ได้เงินวันละหลายพันสักบาทก็ไม่คืน
ต้องมานั่งรับผิดชอบแทนคนอื่นเดือดร้อนกันหมด
มีแฮชแท็กโกงแชร์เนี่ยนะครับอ่า
แล้วก็บอกว่า สี่แสนนะไม่ใช่สี่ร้อยนะครับ
เนี่ยก็บรรยายข้อความเอาไว้เยอะแยะไปหมดนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งหญิงสาวที่ถูกทำร้ายนะครับ
คืนค่าแชร์สี่แสนบาทจริง แต่ยืนยันว่าไม่เคยไปข่มขู่อะไรเจ้าหนี้
ตามที่ถูกกล่าวหาแต่ว่าถูกอีกฝ่ายนึงนี่แหละ
คมคู่ด้วยซ้ำว่าจะทำร้ายถึงครอบครัวนะครับ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็พยายามที่จะสอบถามความจริงจากทั้งสองฝ่ายนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีถามไปยังคนที่อยู่ในคลิปที่ชื่อไอลาดา
ที่อ้างว่าไปโกงแชร์สี่แสนเนี่ย เขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องลงไม้ลงมือกัน
พอทวงถามก็บอกไม่มีจ่ายแถมยังข่มขู่กลับมาอีกต่างนานา
พอสบโอกาสได้เจอกันก็เลยมีการทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นตามคลิป
แต่เรื่องราวหลังจากที่มีการลงไม้ลงมือกันก็มีการขึ้นโรงพักไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ปากเกร็ด
ต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความต่อกัน
ใช่ไหมคะให้เกียรติเจ้าของงานในการที่แบบว่าขอเคลียร์ส่วนตัว แต่น้องเขาไม่เขาไม่ยอมคุยส่วนตัวค่ะ เรามาเจอในห้องน้ำแล้วก็เลยถามดีๆน้องเขาพูดไม่ดีใส่ แล้วก็ทำหน้าใส่แล้วบอกไปไปแจ้งความสิ
เจ้าของเงิน แล้วทีนี้น้องสาวก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
เป็นผู้หญิงสองคนไปแล้วทีเนี้ยน้องสาวเขาเห็นท่าไม่ดี

เขาก็ไม่ฟังค่ะ หลังจากมีเรื่องแล้วไปที่โรงพักใช่ไหมคะ
แล้วตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันว่าทะเลาะวิวาท
ซึ่งก่อนกลับก็ตะโกนถามว่าเรื่องเงินทำยังไง
บอกไปฟ้องศาลเอาเองดิพูดแบบนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าตามข้อมูลของที่หญิงสาวคนนี้เปิดเผยกับเรานะ

แต่ตอนนี้เขาแชร์กันอยู่แต่ว่าโหเห็นแล้วก็นะใช่ค่ะมันต้องถึงขั้นทำร้ายกันขนาดนี้
แล้วก็เออฝั่งที่ทำร้ายก็เอาคลิปมาลงนะ อืม มันมันจะผิดหลายอย่าง
นะคะคือมันไม่ควรจะจบเรื่องด้วยของการทำร้ายร่างกายกัน
มันก็ต้องไปว่ากันตามคดีความในชั้นศาลอะไรแบบนี้นะคะ